มีเรื่องหนึ่งที่ตำรวจนำเรื่องนี้มาโพสต์
กลายเป็นเรื่องขำขันนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องของวินัยจราจร
ตำรวจเอาเรื่องของสามนักเรียนชายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วมีหม้อคลุมหัวแบบนี้
แทนหมวกกันน็อกหรือเปล่าตำรวจเรียกมาอบรมเลยนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามซ้อนสามก็ผิดแล้วนะ
และยังไม่สวมหมวกกันน็อกแต่มีหม้อหนึ่งใบสวมหัวอยู่
พร้อมกับข้อความมองไกลก็นึกว่าใส่หมวกกันน็อก
บังอาจตบตาตำรวจแฮชแท็กมุกนี้ให้ผ่าน
แต่ก็แฮชแท็กว่ากล่าวตักเตือนไปแล้ว
น้องมีกิจกรรมที่โรงเรียนเลยพกหม้อพกกระทะ เรื่องนี้ นี่ฮือฮาเลยนะฮะ สามหนุ่มน้อยที่อยู่ในโพสต์คือเด็กชายฮิรันคงอาสาอายุ สิบสี่ ปีเป็นคนขี่ที่เอาหม้อเนี่ยมาสวมเด็กชาย เฉลิมชัยบุญยะและก็เด็กชายคมกริตวังยายฉิมคนซ้อนท้าย อ๋อ ค่ะ ค่ะ

ก็มีวิชาทำอาหารนะพี่ต้องเอาหม้อมาจากบ้านด้วย
ให้เพื่อนถือหม้อก็กลัวหม้อมันจะปลิวมันจะหล่น
เลยให้ครอบหัวเอาไว้เป็นหมวกกันน็อกแทนแบบนี้
ถูกตำรวจตั้งด่านถูกตำรวจเรียกแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ
ขณะที่ดาบตำรวจธนิษฐ์บุษบงเจ้าของเฟซบุ๊กแล้วเป็นคนโพสต์
เป็นตำรวจโรงพักเมืองนครนายยกนะครับก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่มองไกลเห็นมาแบบนี้
ก็นึกว่าสวมหมวกกันน็อกมาใกล้ตกใจมันกลายเป็นหม้อ
ก็เลยต้องเรียกตรวจดูพอรู้เหตุรู้ผลแล้ว
ก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไปไม่ได้เอาผิดอะไรไป
แต่คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกก็ถามเด็กคือ
เด็กคือไม่มีหมวกกันน็อกด้วยคุณ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ครูอนุรักษ์เบี้ยกลางครูประจำชั้นได้พาน้องทั้งสามคน

เพื่อมารับหมวกนิรภัยที่ตำรวจใจดีเขามอบให้
ใช่นี่ไง น้องนี่

ดูข่าวแล้วผมก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
อยากให้ทุกคนใส่หมวกกันน็อกอย่าขับขี่รถเร็ว
เพราะว่าใส่หมวกกันน็อกก็ป้องกันอันตรายได้
ส่วนทางด้านของคุณครูของน้องทั้งสามคน
บอกว่าน้องสามคนเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียน
เป็นคนที่ทำกิจกรรมจิตสาธารณะทุกคนเลย
ปกติจะมาโรงเรียนโดยรถรับส่งของของโรงเรียนทุกวันนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่นำรถจักรยานยนต์มาเอง
ก็เลยยังไม่พร้อมมั้งเรื่องของอุปกรณ์ในการสวมใส่ป้องกันอันตรายเนี่ย
ครูก็ขอบคุณคุณตำรวจที่มอบหมวกกันน็อกให้กับเด็กด้วยนะครับ

ไม่งั้นจะไม่ได้โดนแค่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วนะคะน้องๆ
เพราะว่าหม้อมันกันอันตรายไม่ได้นะ ใช่